บุรีรำครับมีน้องอายุสิบสี่ปีเป็นน้องผู้ชายครับ
เพื่อนเนี่ยชวนไปว่าเฮ้ยเองไปเป็นเพื่อนข้าหน่อย

ก็ไปเป็นเพื่อนของเพื่อน ปรากฏว่าฝั่งนั้นเนี่ยฮะใช้ปืนยิงกระสุนเนี่ยเข้าไปที่กะโหลกครับคือน้องอาการสาหัสนะฮะ อีกแล้ว
ถูกยิงแสกหน้าครับคุณผู้ชมนี่คือรถของน้อง
แล้วที่หมวกกันน็อกเนี่ยจะมีพวกเศษชิ้นส่วนของขออภัยนะฮะ
พวกเศษกระโหลกติดอยู่ตรงนั้นด้วยครับ
คือกระสุนเนี่ยเข้าไปแล้วก็ฝังอยู่ข้างในครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในเขตเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ถนนสันติประชาหรือว่าซอยหลังศาล

มอเตอร์ไซคันสีดำคันนี้เห็นไหมฮะเนี่ยตรงที่วางเท้านี่ก็จะมีคราบเลือดอยู่นะ
เนี่ยนะฮะ ก็คือเป็นเลือดของน้องคนเจ็บอายุ สิบสี่ ปี เด็กชายวิทยาหรือว่าน้องพีครับ
ถูกยิงด้วยปืนยังไม่รู้ขนาดเข้าไปที่บริเวณหัวด้านขวาเศษกระสุนเนี่ยฝังใน
ตำรวจสภเมืองบุรีรำครับเก็บหลักฐานทั้งหมด
มีคราบเลือดที่มอเตอร์ไซค์เมื่อกี้นี้ใช่ไหมฮะ
หมวกกันน็อกก็เจอครับเศษชิ้นส่วนของเลือดเอยแล้วก็อวัยวะที่มันออกมาเนี่ย
อาของคนเจ็บชื่อว่าคุณอาแสงเดือนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเล่าว่าหลานเนี่ยมาช่วยขายของ
ที่สถานีขนส่งบุรีรัมย์ก่อนเกิดเหตุครับหลานบอกว่าเดี๋ยวจะไปหาเพื่อน
แป๊บเดียวครับมีคนโทรมาบอกว่าหลานถูกยิง
ถามว่าหลานไปมีเรื่องกับใครมาก่อนหน้านี้ไหมคุณอาคุณอาบอกไม่รู้ครับ
ไม่รู้จริงๆหลังเกิดเรื่องตำรวจสภ.เมืองบุรีรัมย์
ก็ลงพื้นที่ไปตามตัวคนก่อเหตุ แล้วก็ตามตัวจนเจอครับ ไปจับตัวได้
ชื่อว่านาราธิป นายนาราธิปหรือว่านายโน้ตอายุ สิบเจ็ด ปี อยู่ที่บ้านครับ
ในชุมชนสถานีรถไฟเมืองบุรีรัมย์คนนี้ ที่เราเบลอหน้าเอาไว้เนี่ยนะฮะ
เพราะว่ายังเป็นเยาวชนอยู่เลยนะจับใส่กุญแจมือแล้วก็ชี้ให้ดู
หลักฐานต่างๆเล่าให้ฟังถึงปมแค้นว่ามันมาจากแค้นสะสมระหว่างกลุ่ม
ของน้องพีเป็นกลุ่มของคนเจ็บ กับกลุ่มของในโน้ตคนก่อเหตุ
นี่คืออาวุธของกลางที่เขาใช้ยิงครับเป็นปืนปากกาครับ ที่ตอนแรกเจ้าหน้าที่บอกว่า
คือยังไม่รู้ว่าปืนอะไรยังไงที่ยิงเข้ามาเนี่ยกระสุนฝังในด้วยเนี่ยมันเป็น
เพราะปืนปากกา เนี่ยครับปืนปากกาขนาดจุดสามแปดครับปืนไทยประดิษฐ์ โอ้โห นี่ผิด
กฎหมายด้วยนะครับ พอยิงเสร็จปั๊บนัดจะเคลียร์ใจกันยิงเสร็จหนีเลยครับ
แล้วก็มาถูกจับได้ ก่อนเกิดเหตุ เพชรฟังชื่อนี้นะฮะเพชรเนี่ย
เป็นเพื่อนของคนเจ็บเพชรเป็นเพื่อนของน้องพีส่งข้อความไป
หาโน้ต ก็คือคนที่ก่อเหตุส่งไปท้าทายบอกว่าเฮ้ยออกมาเคลียร์
ปัญหาที่คาใจกันหน่อยแค้นกันมาเห็นว่ามีปัญหาคาใจกันนานแล้ว
โน้ตก็เลยตกลงได้งั้นเดี๋ยวไปเคลียร์กัน จากนั้นกลุ่มของเพชรก็
คือฝั่งที่ส่งข้อความไปท้าทายขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปหาโน้ต
ครับนัดหมายกันไว้ก็ออกไปเจอกันที่มัดที่นัด พอไปถึง
เพราะว่ากลุ่มในโน้ตรออยู่แล้วโน้ตนั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ของ
เพื่อน พอสองกลุ่มเขามาเจอกันไม่ทันได้คุยกันนะครับโน้ตใช้
ปืนกระบอกเมื่อกี้เนี้ยปืนปากกาไทยประดิษฐ์เองเนี่ย ยิงใส่แต่
ได้ไหม น้องพีไม่ใช่คู่อริโดยตรงตั้งแต่แรกนะ กระสุนเข้า ค่ะ
ที่ร่างน้องพีครับโดนเข้าไปที่ส่วนหัวด้านขวานั่นแหละ วัน
นี่คุณจ๋าแจ่มสีนักข่าวของเราลงพื้นที่ครับไปเจอกับน้า
ของนายโน้ต คุณจารุวัล น้าของผู้ก่อเหตุเล่าว่าเธอเองเนี่ย
จะรู้เรื่องเมื่อเช้านี้เองก็เลยรีบไปที่โรงพักเลย
ไปถามหลานชายแล้วเธอก็เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเรื่องเนี่ยนะ
ฝั่งคู่กรณีก็คือตัวของในเพชรส่งข้อความมาท้าทายให้
หลานของฉันก็คือในโน้ตเนี่ยออกไปเคลียร์แล้วพอไปถึงหลานชาย
ก็ใช้ปืนปากกายิงออกไป หลานบอกว่าเป็นการยิงขู่ หลานต้อง
การแค่ยิงขู่ครับไม่ได้ต้องการจะยิงเอาใครให้ถึงตายแต่
สุดท้ายกระสุนเนี่ยมันดันไปถูกน้องพีครับ เนี่ยฮะอันนี้คือสิ่ง โอ้โห
ที่ น้าของผู้ก่อเหตุเล่า ทีมข่าวของเราไปคุยต่อ คราวนี้ไป
เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้ลูกชายเคยมีปัญหากับกลุ่ม ที่มี
เรื่องกันอยู่เนี่ยจริงแต่มันนานมากแล้วนะคุณนักข่าว แล้วก็ ค่ะ
ไม่เคยคิดว่าจะมาเกิดเรื่องขึ้นอีกด้วย
ระหว่างที่ลูกชายถูกคุมตัวในห้องขังเนี่ย

แม่ร้องแล้วบอกว่าอยากไปหาลูกนะ

ก็ได้ยินแต่ลูกเล่าว่า
เขาทะเลาะกันมานานแล้วตั้งแต่ปี
กันนี่แหละว่างั้นเรื่องของเด็กน่ะ

ทีนี้ไปคุยกับเพื่อนของทั้งสองฝ่ายชื่อว่าน้องการครับ
บอกว่าโน้ตและเพชรทะเลาะกันมาก่อนจริง

เรื่องนั้นก็จบไปแล้วนะก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมาเกิดเรื่องครั้งนี้อีกครับ
ตอนนี้ตำรวจคุมตัวในเพชรก็คือคนที่ส่งข้อความไปท้าทายในโน้ตนัดมาเคลียร์ปัญหา
แล้วพอโน้ตเข้ามาปั๊บพอเจอกันโน้ตยิงปืนปากกาออกไปต้องการจะขู่
แต่กระสุนดันไปโดนน้องพีเข้าไปที่สมองเข้าไปที่หัวเนี่ยนะฮะ
ก็เลยต้องไปตามตัวในเพชรมาสอบปากคำ
ทางคดีตั้งข้อหากับนายโน้ตคนก่อเหตุ
พยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและความผิดตามพรบอาวุธปืนนะครับ
และต้องส่งตัวไปสถานพินิษเด็กและเยาวชน
เจ้าตัวบอกกับญาติบอกว่าเสียใจครับ
โน้ตบอกว่าเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น
และสิ่งที่โน้ตฝากบอกคือ ขอโทษอยากขอโทษคนเจ็บ
ขณะที่อาการของน้องพีตอนนี้ยังอยู่ในความดูแลของคุณหมออย่างใกล้ชิด
เดี๋ยวมีความ คืบหน้ารายงานให้ทราบต่อไปครับ ค่ะ